เรื่องต่อไปนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องยาว
ที่ต้องสาวถึงต้นสายปลายเหตุด้วยนะครับ
เป็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างอสมประจำหมู่บ้านกับผู้ใหญ่บ้าน
คือจริงตอนนี้อสมกับผู้ใหญ่บ้าน

แต่เรื่องนี้มันเกิดการทำร้ายกันนะครับ

ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับทางอสมก่อนนะ
ที่ที่ถือกระดาษเนี่ยเพราะว่ากระดาษนี้คือใบแจ้งความ
ที่พี่เขาไปแจ้งความไว้ว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง

ลักษณะเหมือนทั้งเอามือจะเอื้อมมาชกหน้า
แต่มือมันไปโดนตรงไหล่เพราะเธอหลบทัน
หรือว่าตบบ่าตบไหล่จนทำให้เธอได้รับบาดเจ็บ
ก็ชี้ให้ดูว่าตรงนี้เป็นจุดที่บาดเจ็บ
อกจากนี้ก็มีเพื่อนอสมคนอื่น
เขาก็ไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
คือคนที่บอกว่าเธอได้รับบาดเจ็บ
ก็คือนางสิริรักษ์กระหนกฉันอายุห้าสิบสามปี
เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.
ของหมู่ที่สองบ้านหนองคูน้อยที่ตำบลหนองขวาว
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพศรีขอรภูมิไว้เรียบร้อยแล้ว

บอกว่าขณะที่ปฏิบัติงานเข้าไปพบกับชาวบ้าน
ไปแนะนำให้ชาวบ้านรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโควิด
สิบเก้า เพราะเป็นหน้าที่ของอสมอยู่แล้ว
ใกล้ชิดกับประชาชนนะครับใกล้ชิดกับชาวบ้าน
แต่ปรากฏว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ถูกนายคำอิตขัตติยนนท์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง
อยู่ก็โอ้โหไม่รู้ไปสัญหาเอาคำด่ามาจากไหน

มาด่าเธอและเข้ามาเหมือนจะทำร้ายร่างกายเธอ
แต่เธอหลบทันแต่สุดท้ายเธอได้รับบาดเจ็บตรงไหล่
ไปพบแพทย์ทำการเอ็กซาเรย์
และเหตุการณ์นี้โอ้โหคนเห็นกันเยอะเลย
ชาวบ้านก็เห็นพี่น้องอสมในหมู่บ้านก็เห็น
และก็ไม่พอใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รวมตัวกันร้องศูนย์ดำรงธรรมยื่นหนังสือ
แล้วก็เข้าพบนายอำเภอศรีขอรภูมิ
ให้มีคำสั่งอย่างใดอย่างหนึ่ง

เพราะไม่งั้นมันจะทำงานร่วมกันได้ลำบากนะครับ
ฟังเสียงฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะฝั่งของอสมก่อนนะฮะ
ถ้าค่อยหลบว่าท่านก็คงสิถึกตา ครับ แต่มันมันถึกไล่กับ อ่าเนี่ยนะครับทีนี้ทีมข่าวก็ต้องสืบสาว

เพราะว่าแววมาว่าอสมคนนี้
กับทางผู้ใหญ่บ้านจริงมีเรื่องขัดแย้ง

มันถึงมีต้นสายปลายเหตุในการที่เจอกันแล้วก็ทำร้ายกันเนี่ยนะครับ
ทีมข่าวของเราไปที่หมู่บ้านนี้

เป็นชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นด้วยนะครับ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเธอเองอยู่ใกล้บ้าน
บ้านที่ใช้กักตัวผู้ที่มีความเสี่ยงสูงติดเชื้อโควิด สิบเก้า

ทางด้านอสมสิริรักษ์ได้มาถึงบ้านนั้น
แล้วก็ตะโกนเรียกผู้ใหญ่คำอีท

เข้าไปไม่ได้มันผิดกฎมันผิดระเบียบ
เพราะตรงนั้นเป็นบ้านที่ใช้กักตัวผู้มีความเสี่ยงสูงติดโควิด
ผู้ใหญ่ออกมานะครับแต่พอผู้ใหญ่คำอีทเนี่ยเดินออกมา
ก็มาเถียงกับอสมสิริรักษ์
และทีนี้เถียงกันไปเถียงกันมาเถียงกันดังขึ้นเรื่อยนะฮะ
ทีนี้ชาวบ้านเห็นนะครับว่าผู้ใหญ่คำอีทเนี่ย
กำมือลักษณะเป็นกำปั้นนี่แหละฮะและจะไปทุบ ที่ไหนของร่างกาย
สมสิริรักษ์ไม่รู้แต่อสมสิริรักษ์หลบทัน

ชาวบ้านบอกไม่รู้นะตอนนั้นนะว่าทุบเข้าไปหนักหรือเบาแค่ไหน
แต่ทีนี้ก็ต้องมีชาวบ้านมาแยกทั้งสองออกจากกัน
และชาวบ้านบอกว่าจริงแล้วคู่นี้เขามีปัญหากันมาก่อน
ก็ไม่รู้ว่าตีกันหรืออะไรกันอย่างนี้ก็
ก็รู้ว่ารู้รู้แต่ว่าไปไปตรงไหล่เขาน่ะข้างหลังอย่างนี้ใช่ไหม นี่แหละครับ
ฟังความจากอสมฟังความจากชาวบ้านแล้ว

นี่พ่อผู้ใหญ่คือคนที่สวมเสื้อสีเหลืองนะ

ผู้ใหญ่คำอีทผู้ก่อเหตุยอมรับแมนเหมือนกัน
บอกว่าผมเองกำมือขึ้นจริงแล้วก็ปักเขาให้
ไปทุบที่หัวไหล่ของอสมจริง

เพราะว่าผมจะสอบถามว่าได้รายงานเรื่องของโควิดสิบเก้าไปยัง

มันไม่ได้ลักษณะของการจะทุบเพื่อทำร้าย
จะแค่ไปแบบว่าสะกิดสะกิดอะ
สะกิดทำไมต้องใช้กำปั้นนะคะทำไมไม่ใช้มือสะกิดเบาอะ

แต่ยอมรับที่ผ่านมามีเรื่องขัดแย้งกันมานานแล้ว

ส่วนเรื่องที่ว่าวันนั้นผมเมาหรือเปล่าผมดื่มสุราหรือเปล่า
ผมยอมรับดื่มจริง แต่ไม่ได้เมา
ฟังผู้ใหญ่คำอีทซะหน่อยแล้วกันฮะ ความแรงเนี่ยผมผมก็แค่นี้ มันมันมีชาวบ้านมันมีผู้ช่วย อยู่ด้วยครับ ผมว่าแค่ฟังผมก่อน ผมไม่ได้ไปตบไปตีไปทำรุนแรงผม

แล้วก็เรื่องสมัครอบตอะไรสักอย่างเนี่ยนะ
เป็นเรื่องราวเก่าแล้วก็เคยถกเถียงกันมานานแล้ว
พอมาเจอหน้ากันเท่านั้นแหละนะฮะ
อสมผู้หญิงอาจจะเรียกเสียงดังไปหน่อย
ผู้ใหญ่อาจจะไม่พอใจแต่ผู้ใหญ่ก็อ้างว่าไม่ได้มาทุบ
แค่มาใช้กำปั้นสะกิดสะกิดสะกิดเบานะฮะ

ทีนี้นายอำเภอรับทราบข้อมูลแล้วนะฮะ
ในอำเภอกิติสัตว์ซื่อในอำเภอศรีขอรภูมิ
ก็บอกว่าทางอำเภอรับเรื่องไว้แล้วแหละ
ก็ต้องเรียกผู้ใหญ่บ้านและอสมมาสอบข้อเท็จจริง

ถามว่าอำเภอรู้เรื่องรู้ราวไหมว่าเขาเคยผิดใจกันมาก่อน
รู้แหละแต่ตอนนี้มันพูดเรื่องเก่าไม่ได้แล้ว

และอีกอย่างเป็นผู้นำชุมชนด้วยนะครับ

ส่งกระเช้ามามอบให้กำลังใจ

รวมถึงนางสิริรักษ์ด้วยที่ทำหน้าที่อสมนะครับ

ว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายวัชรพงศ์คูวิจิตสุวรรณ
ก็โทรศัพท์มาให้กำลังใจนางสิริรักษ์เหมือนกัน

เพราะว่านางสิริรักษ์อสมเขาบอกว่าโห
พอเกิดเหตุแบบนี้จะทำงานกับผู้ใหญ่ได้ไหมนะ
แล้วก็ไปทำงานลงชุมชนจะปลอดภัยไหมนะ
จะโดนปึกปักอึกอักอะไรอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
แต่ว่าทางเลขานุการรัฐมนตรีบอกว่า
ขอให้ตั้งใจทำงานในหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนในหมู่บ้าน

แล้วก็รับรองว่าคงไม่เกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นหรอกนะครับ
ด้านของตำรวจสภศรีขอรภูมิก็บอกว่า
เรื่องการทำร้ายร่างกายก็ได้ทำการสอบสวนพยาน
แล้วก็สามารถรวบรวมหลักฐานได้พร้อมกับส่งอายการสั่งฟ้องได้เหมือนกัน
แล้วก็ยืนยันให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ส่วนปัญหาคาใจกันครั้งเก่าในอดีตเนี่ย

ในอำเภอเคลียร์ไม่ได้นู่นไปถึง ผู้ว่า

จริงต้องทำงานร่วมกันไม่อยากให้มีปัญหากันเลยนะ